เรามาดูเรื่องราวเกี่ยวกับคุณยายอายุยืนกันหน่อย

ท่านนี้อายุหนึ่งร้อยปีแล้วนะคะ
แต่ว่าเคล็ดลับของท่านก็คือร้องรำทำเพลง
และชอบรับประทานน้ำพริกปลาทูทุกวันเลยนะคะ
นอกจากนี้ยังมีน้ำดื่มสูตรพิเศษของคุณยายด้วย

เป็นพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดปฐุมธานี
ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านแม่สูงอายุ

ในโครงการซึ่งอยู่ในเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จ
พระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
ที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ แปดสิบสี่ พรรษา สิบสอง สิงหาคม
มีเจ็ดรายด้วยกันจากเจ็ดอำเภอในจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
ส่วนคุณยายท่านนี้ก็คือคุณยายเชยถนอมรูปอายุหนึ่งร้อยปีแล้วค่ะ
สุขภาพแข็งแรงร่าเริงพูดคุยร้องรำทำเพลงได้อย่างสนุกสนานนะคะ
ลูกสาวบอกว่าเคล็ดลับของคุณยายอยู่ที่
ชอบทานน้ำพริกปลาทูกับผัก
และชอบทานมาตั้งแต่สาวด้วย
และทุกเช้าค่ะคุณยายนี่เลยดื่มยาดอง
ซึ่งถือว่าเป็นสูตรลับเฉพาะตัวของคุณยาย
ในทุกเช้านะคะดื่มนิดเท่านั้นนะคะ
ขณะที่มีคุณยายท่านอื่นด้วยนะคะ
ที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ของจังหวัดนี้นะคะ
เดินทางไปเยี่ยมที่อำเภอลาดหลุมแก้ว
เยี่ยมคุณยายสาคอนชมเกษรธนีอายุ เก้าสิบสาม ปีนะคะ
ที่อำเภอสามโคกค่ะมีคุณยายอายุยืนเช่นกันนะคะ
คุณยายเทพขันหยกอายุเก้าสิบเก้าปี
อำเภอคลองหลวงค่ะได้เดินทางไปเยี่ยมคุณยายทองหล่อ

ส่วนที่อำเภอหนองเสือนะคะได้ไปเยี่ยมคุณยายอ่อนนกสกุล

อำเภอธัญบุรีค่ะไปเยี่ยมคุณยายใจวงน้อย
ท่านนี้อายุหนึ่งร้อยเก้าปี
และที่อำเภอลำลูกกานะคะคุณยายทรัพย์รังรัฐอายุหนึ่งร้อยสองปีค่ะ
ผู้สูงอายุซึ่งเป็นคุณแม่สูงอายุนะคะ
เจ็ด รายจากเจ็ดอำเภอในจังหวัดปทุมธานี
แล้วคุณยายแต่ละท่านก็ยังอารมณ์ดีอยู่เลยนะ
ร้องรำทำเพลงกันได้สนุกสนานนะครับ